สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัสราครับ สวัสดีค่ะคุณชนะค่ะ มากัดกันให้สะบัดกับเราสอง
ในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกันแบบนี้นะครับ บ่ายสามครึ่ง
ครับไม่รอช้าเรื่องของการประชุมสบค.

มีข่าวดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ

รวมถึงใครที่อยากจะฉีดวัคซีน
เริ่มการประชุมไปเมื่อช่วงสิบโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะประชุมกันที่ธรรมเนียบนะคะ
วาระสำคัญหลายวาระเลยแต่ว่าเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ล้วน
ไม่ว่าจะเป็นแผนการให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า
เรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขค่ะบอกว่าเตรียมเสนอให้พิจารณาสูตรไข้แบบใหม่ อ่า
ครับคือในต่างประเทศก็มีสูตรไข้แบบนี้อยู่เหมือนกันนะ

รวมไปถึงแผนการจัดหายาโมนูพิราเวียนะครับ
ซึ่งเป็นยาเม็ดชนิดรับประทานออกฤทธิ์ต้านไวรัสหลายชนิด
รวมไปถึงโควิดสิบเก้าและการปรับพื้นที่และก็สถานการณ์
รวมไปถึงการปรับมาตรการในการควบคุมแบบบูรณาการในพื้นที่ต่างนะครับ
รวมไปถึงการประชุมเกี่ยวกับความก้าวหน้า
แผนการรองรับการเปิดประเทศอย่าลืมหนึ่งพฤศจิกายนนี้จะเปิดประเทศแล้วนะ

ใช่ครับเป็นการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
คืออย่างน้อยเนี่ยที่เราจะนำเข้ามานะครับก็มีสิบประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ
รวมไปถึงพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ในร้านอาหารได้พร้อมกับการเปิดสถานบันเทิงในเดือนธันวาคม
โอ้โหหลายคนเฮนะ

นั่น สินั่นสิ คือธุรกิจช่วงกลางคืนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันซบเซาหลายๆคนได้รับผลกระทบนะครับ ค่ะ
ทั้งนี้รายงานนะคะประชุมที่ประชุมก็คือสบคชุดเล็กค่ะ
เสนอให้พิจารณาปรับระดับสีตามพื้นที่สถานการณ์แพร่ระบาดที่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น
พื้นที่ไหนมีการปรับปรุงบ้างแบ่งเป็นสามข้อใหญ่แบบนี้นะคะ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือสีแดงเข้ม
จากเดิม ยี่สิบเก้า จังหวัดปรับลง ห้า เหลือ ยี่สิบสี่ จังหวัด
พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง สามสิบเจ็ด เหลือ ยี่สิบเก้า
พื้นที่ควบคุมสีส้มสิบเอ็ดจังหวัดแต่อันนี้เพิ่มขึ้น
เพิ่มจากสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสี่จังหวัดค่ะ

ขณะที่การปรับเวลาในการห้ามออกนอกเคหาสถาน
เดิมเนี่ยก็คือสี่ทุ่มจนถึงตีสี่ อะ หกชั่วโมง
ตอนนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับก็คือเป็นห้าทุ่มจนถึงตี๓
หรือตั้งแต่วันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้

จะมีการพิจารณาปรับมาตรการเพื่อผ่อนคลายกิจการกิจกรรม
ในพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบสี่ จังหวัดด้วย
โดยให้สามารถจัดการประชุมจัดงานประเพณี
ศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมสถานที่จัดนิทัศกาล
ห้างสรรพสินค้าและโรงแรมได้นะครับคุณสุภัสราครับ
และการจัดงานแบบนี้ก็ต้องมีการจำกัดกลุ่มคนด้วยนะ
ถ้าสมมุติว่าจัดได้แต่ให้ไปกันเยอะเนี่ยมันเสี่ยงมันเสี่ยงนะคะ
เอาการรวมกลุ่มกันแบบนี้นะคะมีการจำกัดค่ะ
แบ่งตามสีของพื้นที่สีแดงเข้มรวมกลุ่มกันได้ไม่เกินห้าสิบ
สีแดงไม่เกิน๑๐๐สีส้มไม่เกิน๒๐๐
พื้นที่เฝ้าระวังสูงก็คือสีเหลืองไม่เกินสามร้อย
และพื้นที่เฝ้าระวังก็คือมีความเสี่ยงต่ำสุดเลย

บอกไว้ก่อนนะครับกฎกติกาต่างเนี่ยเราก็ลองทำตามทางภาครัฐกันไป
แต่อย่างหนึ่งที่อย่าเพิ่งรีบกดลงมาก็คือกาดของเรา

แล้วก็ทางภาครัฐเนี่ยเตรียมจะให้กิจการกิจกรรมที่ได้รับอนุญาตจากเดิม

จะผ่อนคลายให้นะให้เปิดดำเนินการได้ไม่เกินเวลาสี่ทุ่ม
คือบางคนบอกว่าโอ้โหเอาจริงนะไปห้างไปถึงปุ๊บไม่ทันแล้ว
ห้างเตรียมปิดแล้วไงคือสักสองทุ่มเขาก็เตรียมจะปิดกันแล้วนะใช่ไหม

ใช่ไหมบางคนเลิกงานช้าเอาก็อดสิ
เออใช่ใช่ดิฉันพูดผิด เออบางคนเลิกงานเร็วก็ไปไปเดินได้ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเลิกงานช้าบางคนบอกโอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้เดินห้าง ไม่มีเวลา
เอาส่วนช่วงบ่ายสองที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
แถลงหลังจากเสร็จสิ้นในการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะที่ตึกสันติไมตรี

นี่ครับคือทางพลเอกประยุทธ์นะครับท่านกล่าวว่า
เมื่อมีแถลงการเปิดประเทศเรื่องการอนุญาตให้ต่างประเทศสามารถส่งนักท่องเที่ยวเข้าไทยโดยไม่ต้องกากตัว

และในขณะนี้เนี่ยประเทศต้นทางเนี่ยแล้วก็ทุกภาคส่วนเขาบอกว่า
ร่วมมือกันให้ทันกับสถานการณ์ในการที่จะเปิดประเทศตามที่ได้ประกาศเอาไว้แล้ว
รวมไปถึงทุกมาตรการที่เราเนี่ยเป็นเจ้าบ้านก็จะทำให้ดีที่สุด
แต่ถามว่าจะทำอย่างไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปติดตามกันต่อว่า
เดี๋ยวจะมีการแถลงออกมาเพิ่มเติมจากทางโฆษกด้วยในเรื่องของรายละเอียดนะครับ
ถามว่ารายละเอียดเรื่องอะไรเรื่องของการเปิดประเทศไง

เรื่องของแต่ละพื้นที่ว่าจะมีมาตรการแบบเดียวกันไหม
หรือจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะครับ
ค่ะเอานอกจากนี้นายกนะคะขอความร่วมมือประชาชนค่ะทำตามมาตรการ
เพื่อให้สามารถกลับมาทำมาหากินได้ตามปกติไง
รวมทั้งมาตรการที่จะออกในวันนี้จะสามารถดึงนักท่องเที่ยวให้กลับมาเที่ยวประเทศไทยได้
อย่างที่คุณชนะบอกไม่ว่ามาตรการจะผ่อนคลายมากน้อยแค่ไหน

สูงไปเหรอ ลงมานิดนึง สูงไปลงมานิดนึง แหมสุภาษาเป็นคนตลกจริงๆ
เลยจ้ะ เรื่องของเรื่องนะครับเราเล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่ออย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะจ๊ะพ่อจ๊ะแม่จ๋า

คือเขาบอกกันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปถ่ายรูปมา

คือไม่รู้ว่าใช้แอปพลิเคชันหรือเปล่า

ดูแล้วเนี่ยหน้าแก่กว่าวัยคุณสุภาษารา

เธอตั้งข้อสังเกตว่านี่ไม่ใช่เธอแล้ว
อาจจะเป็นการถ่ายติดวิญญาณหรือ

นี่ไงที่ฮือฮากันไปเมื่อวาน
แล้วผลปรากฏว่าลูกเธอออกมาหน้ามันแก่กว่าปกติ
เธอเลยเชื่อว่ามีวิญญาณของยายบางอย่างนี่แหละนะ
น่าจะเป็นคุณยายตามเธอมาด้วย
เธอก็เลยต้องกลับมาตรงนี้เหมือนกับว่าพายายมาส่ง
ยายกลับไปกับหนูหนูก็จะมาส่งยายนะ
มาส่งตรงนี้แล้วขอให้อยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้
ถ้าตามมาไม่คุยด้วยนะจริงนะเดี๋ยวงอนเลยนะ

ผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณวิชุดาธรณีนะคะ

นิ่งที่เป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์

ที่ถ่ายติดแล้วเธอนั่งแก่เนี่ย

ให้ดูทั้งภาพทั้งเสียงฟังเพลงไปพอ

แต่พอตอนที่เธอไปแจกของแล้วนะ

จะบอกว่าช่วงที่ถ่ายเนี่ยเที่ยงพอดีเลย

อยู่ที่วัดศรีมงคลชัยนาศที่จังหวัดชายนาฏ
บอกว่าถ่ายออกมาแบบนี้ตกใจ

ที่หน้าเนี่ยทำไมมันเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่
แล้วเธอบอกว่าวงกลมพื้นด้านล่างอะค่ะ

เงาไม่มีหัว เอาแบบนี้น่ากลัวนะ
แต่อาจจะเป็นที่เรื่องของการหักเหของแสง
เรื่องของมุมการถ่ายก็เป็นไปได้แต่อย่างนี้เธอไปโพสต์ในโซเชียลแล้วยังไงรู้ไหมหลายคนมาตั้งข้อสังเกตแล้วมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขาไปแจกของด้วยกันอะเขาทักแชทไปหาเธอเลย มีข้อความไปบอกว่าให้เธอเนี่ยไปซื้อกระทงมา ค่ะ
แล้วกลับไปทำบุญที่วัดตรงนั้นแหละที่บริเวณใต้ต้นกลางที่คุณวิชุดาถ่ายรูป กู้ภัยบอกว่า ตรงนั้นน่ะมีผู้หญิงสูงวัยผมยาวคนหนึ่งเสียชีวิตตรงนั้น ตั้งข้อ สังเกตว่าวิญญาณอาจจะตามมา อ้าว
กู้ภัยถึงขั้นต้องอินบล็อกไปเตือนเลยนะ
คุณวิชุดาเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าถ่ายรูปกันตามปกติเนาะ
ตอนนั้นตอนที่ลงไปแจกของนะคะ
เธอก็สังเกตเห็นต้นกลางขนาดใหญ่บริเวณทางสามแพ่งพอดี
กลับมาบ้านดูรูปก็เห็นว่ามันผิดปกติ

ใจตอนนั้นวิวขนลุกและเธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่รูป
คุณนักข่าวค่ะบางครั้งนั่งดูทีวีกับลูก
ทีวีเปลี่ยนช่องเองและช่องที่เปลี่ยนไปเนี่ย
เป็นช่องที่มันเป็นมืดดำ

อันนั้นเธอดูเธอดูค้างไว้ไงเธอดูค้างที่ไทยรัฐไว้
แล้วมันเปลี่ยนไปเป็นช่องดำเธอบอกเธอกลัว
ก็เลยเอาพระเนี่ยมาคล้องคอไว้เพื่อความอุ่นใจค่ะ
ครับ พอกลับบ้านใช่ไหมเปิดดูรูปก็เห็นหน้าตัวเอง
แบบเป็นหน้าคนแก่ค่ะซูมดูอะ
กล้องที่ถ่ายคือใช้กล้องสดถ่ายค่ะ
ถ่ายประมาณเกือบเที่ยงค่ะ ประมาณสิบเอ็ดโมงยี่สิบประมาณนี้
คนในพื้นที่อะเห็นว่ารถที่เราไปแจกของอะ
คือจอดตรงต้นไม้ใหญ่เป็นต้นกลางใหญ่ค่ะ
เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนแก่ขึ้นรถไปด้วย
ตอนนั้นก็ใจวิวขนลุกตลอดอะค่ะ
เขาก็บอกว่าเออมีคุณยายตามมานะอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าแกน่าจะมาขอส่วนบุญไม่ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยอะไรนะคะ
แต่พอเจอกับตัวเองคือเชื่อเหมือนแบบ
เรารู้สึกได้ว่าเราโดนอะไรอะ
เธอบอกเธอไม่เชื่อแต่มาทำแบบนี้เพื่อความสบายใจก่อนละกัน
ส่วนคนนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
นายบุญเลิศทูบอ่อนอายุหกสิบปี
บอกว่าไอ้ที่เหตุเกิดกับผู้หญิงคนนั้นมีความเป็นไปได้
มันอาจจะเกิดจากวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นกลางยักษ์

มีคนมากราบไหว้อยู่บ่อยครั้ง
แล้วส่วนตัวเขานายบุญเลิศเนี่ยบอกว่าเขาเชื่อมาก
เพราะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วเคยมีตำนานเล่าขาน
แล้วเขาเองเนี่ยเขาก็เคยเจอกับตัวแล้วด้วย
หลายคนแถวนั้นก็เคยเจอ

ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะจากกรณีนี้ชาวเน็ตไม่พลาดค่ะ

เอางี้เอางี้ไปถามคนที่เขาแบบว่าพอจะให้ ข้อมูลที่ฟังแล้วเนี่ย
มันเอามาประกอบกับข่าวนี้แล้วดูแล้วสมเหตุสมผล

อาจารย์แกเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

แกก็เผยว่าน้องที่ถ่ายติดหน้าคนแก่แบบนั้นน่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่านั่งตากแดด
นั่งตากแดดนานแล้วหน้าแก่เหรอ
ไม่รู้สิคืออาจจะเป็นที่แสงอะ
คืออาจารย์ออสแกให้สังเกตในรูปนะ
ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวให้ดูรูปอีกทีก็ได้
คืออาจารย์บอกว่าอีกสองคนที่อยู่ในรูปน่ะ
แล้วเขานั่งอยู่ในร่มก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อาจจะเป็นที่ว่าแดดมันส่องหรือเปล่า
แล้วไอ้พวกฟิลเตอร์หน้าเนียนมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปรับมาหรือไม่
แต่อย่างที่บอกน้องเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ กล้องสด
ใช้กล้องสดเลยก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
แต่สังเกตให้ดีเห็นไหมมุมที่เขาถ่ายเพราะ
เป็นร่มบังเห็นไหมหน้าเธอก็ปกติ
แต่พอเป็นแดดแบบจังกับแดดเต็ม
มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความหักเหของแสงกับการถ่ายรูปอัพ
ลองฟังเสียงอาจารย์ออสเขาอธิบายฮะ
น้องคนที่ภาพมีปัญหานี้ไปนั่งอยู่ด้านที่มีแสงแดดนะครับ
ส่วนน้องอีกสองคนเนี่ยนั่งอยู่ในที่ร่มนะครับ
ไม่มีอะไรมากเลยครับ เป็นความผิดพลาดของอกล้องนะฮะ เอ ไอ ของกล้องล้วนๆเลยนะครับ ที่พยายามที่จะปรับจูนสภาพแสง
บายกันแบบนี้นะแหมผมก็เคยถ่ายตัวเองนะ

ว่าให้ไปซื้อกล้องใหม่หรือว่าให้ไปทำหน้าใหม่ดีค่ะ

หมอปลาบอกว่าจะลงพื้นที่ไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่ง

ลงพื้นที่มาถามให้ค่ะ
คืออาจารย์ผู้หยาบคายว่ากูอะของจริง

ไม่ไม่ไม่ไม่คุณคุณคุณคุณคุณคุณไม่ต้องกราบ

วันนั้นลูกศิษย์คุณเปิดลำโพง
แต่คุณไม่รู้ว่านั่นเขากำลังเปิดลำโพง
ซึ่งพิธีกรพิทินฟังยังตกกระใจ
และโปรดิวเซอร์รายการซึ่งลูกศิษย์โทรไปก่อน
ซึ่งอาจารย์ว่ากลัวของจริงถ้าแน่จริงอะ

ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอย่างนั้นค่ะหนูบอกว่า

หนูไม่เคยเขาโทรมาว่าฮัลโหลนี่ใช่อาจารย์น้อยไหมคะ
ถ้าเกิดอาจารย์น้อยเนี่ยเขามีคนไปแจ้งว่าคุณหลอกลวง นะ

คนชื่อหมวยค่ะ ซึ่งอะคำพูดของอาจารย์
หมอปลาแกก็ไปตามคำท้าว่างั้นเถอะ อาจจะไป ใช่ใช่
ถึงแล้วเป็นอย่างนี้เลย อาจารย์น้อยซึ่งอยู่ในรั้วเนี่ยที่เป็นผู้หญิงที่ขายตุ๊กตา
ให้กับผู้หญิงที่เขาไปร้องเรียนกับหมอปลาเนี่ยนะคะ
ขึ้นกูท้าทายให้หมอปลามาพิสูจน์ถึงที่บ้าน
เหตุการณ์นี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ
ไม่ได้ไปพร้อมภรรยาอย่างเดียวไปพร้อมทนายด้วย

ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์และนางสาวอันผู้เสียหาย
เอาตุ๊กตาดินน้ำมันเอาตุ๊กตาน้องรวย
เอากางเกงในเปื้อนประจำเดือนห่อไข่ลงอัคระ
ไปที่บ้านของอาจารย์น้อยบ้านอาจารย์น้อยอยู่ที่นครราชศรีมานะคะ
หลังจากนางสาวอันร้องเรียนว่าถูกหลอกนี่แหละ

เอางี้ถามอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยบอกว่า
ก็เป็นนางสาวอันนั่นแหละที่เป็นฝ่ายมาหาเอง

ระหว่างที่พูดก็นี่ก็ยกมือไหว้บอกว่าไหว้หมอปลาแบบนั้นด้วยนะ

เอาก็นางสาวอันนี่มาถึงก็มาร้องขอด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยก็อยากจะมาทำเองเธอก็ทำให้จะได้สบายใจอย่างนี้ไง
เออแต่ทั้งนี้อาจารย์น้อยก็บอกนะว่าเอางี้ละกัน
ถ้าทำอะไรที่ไม่ดีหรือไม่ให้สบายใจ
ยกมือขอโทษแล้วกันแล้วบอกนะยืนยันด้วย
ไม่ได้หลอกลวงสิ่งที่ทำไปน่ะมันเป็นพุทธคุณช่วยเสริมดวง
อย่างไรก็ตามนะคะทนายภัยศาลไปด้วยเนี่ย
ทนายเขาก็ไปชี้แจงข้อกฎหมายให้อาจารย์น้อยฟังนะ
บอกว่าถ้าไม่คืนเงินให้ผู้เสียหาย
จะถูกแจ้งความข้อหาช่อโกง
รวมถึงข้อหาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายซ่อนเร้นทำลายศพ
เพราะมีภาพยืนยันด้วยว่ามีการขุดศพทารกขึ้นมาทำพิธีอะไรบางอย่าง เอาพอได้ยินทนายพูดแบบนั้นอ่าท่าทีอาจารย์น้อย ท่าทีเปลี่ยนไป ดูอ่อนขึ้นดูคุยกันง่ายขึ้น
สุดท้ายอาจารย์น้อยยอมจ่ายเงินคืน ชัดเจน นี่สดเลย
อ้าวคืนเงินให้นางสาวอันเป็นเงินสด หกพันบาท ค่ะ
แล้วโอนเข้าบัญชีไปอีกสามพันเพื่อขอให้จบเรื่อง
เลิกแล้วต่อกันจบคือจบนะแล้วก็รับปากว่า
เอางี้ละกันอาจารย์น้อยจะเลิกแล้วเลิกทำพิธีดังกล่าว
จะขอแค่รับดูดวงอย่างเดียว
ดูดวงถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานนี้สองร้อย
อ้าวก็ถ้าดูดวงมันก็แล้วแต่วิจารณญาณไง

เอาพอเคลียร์กันเรื่องเงินเสร็จเรียบร้อยค่ะ
หมอปลาพาไปจัดการกับวัตถุต่าง

ตุ๊กตาศักยันต์ชื่อน้องรวยเนอะ
อเอางี้เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาต่อไป

เอาปากกาเมจิกมาเขียน แล้วอยู่แค่ สองคนนะเผา ครับ
แกเผาเลยครับ แต่ก่อนเผาทำยังไง คน ไทยจะตก

หรือว่าเป็นการไล่ของออกไปอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน

เอาดูเอามาลูบกับเท้างั้นด้วย
อ้าวก็จบลงนะเรื่องนี้ถือว่าเลิกแล้วต่อกัน เงินก็ คืนแล้วเลิกแล้วต่อกัน
ตุ๊กตาเจ้าปัญหาก็เผาทิ้งเรียบร้อย
อาจารย์น้อยก็ยอมให้ตังค์แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้จะไม่ทำแบบนี้อีก
อุทาหรณ์ให้ใครหลายคนนะที่แบบว่าคิดจะไปลองอะไรพวกนี้
มนต์ศัยศาสตร์อะไรพวกนี้ต้องคิดให้เยอะจริงมันเรื่องของความเชื่อ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็อาจจะถูกแล้วมันมี
มิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ในนั้นเยอะมากต้องระวังนะฮะ
เมื่อวานนะครับเกิดภาพที่ประชาชนเนี่ยจำนวนมากเลยนะแออัดยัดเยียด
เพื่อที่จะไปรับวัคซีนวัคซีนอะไรซิโนฟาร์มครับ
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นเหตุที่ชุนละมุนมากเลยครับ
ยังไงยังไง
คือภาพแบบนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงนะ
คือก็ไม่ได้กล่าวโทษใครทั้งนั้นนะครับ
แต่แบบนี้มันเหมือนเป็นบทเรียนให้ต้องไปปรับปรุงแก้ไขกัน
โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดแบบนี้ไปใกล้กันแบบนี้มันเสี่ยงเนอะ

นี่คือที่โรงพยาบาลปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร

เขามาเพื่อรอรับบัตรคิว
แต่ในคลิปเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้รอแล้วล่ะ
แย่งกันเลย กรูกันเข้าไปแบบนี้แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตรงกลางเห็นไหม ค่ะ
บอกอย่าอย่าดันเข้ามามีเด็กอยู่ตรงนี้

เด็กจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว จริงครับแล้ว ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้ โอ้ยสงสาร
แล้วก็ไม่รอช้าสอบถามไปยังนางสาววิพาดาม่วงมาอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละครับที่โดนเบียดเนี่ยแล้วต้องตะโกนออกมาเสียงดัง
เพราะมีเด็กอยู่ข้างหลังแล้วก็ร้องไห้ด้วย
ตัวเธอน่ะโดนเบียดจนต้องตะโกนออกมานะครับ
สุดท้ายเธอบอกว่าเธอไม่ได้บัตรคิวในการฉีดวัคซีนในครั้งนั้นนะครับ

ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เหมือนเธอนี่แหละไปยืนแออัดยัดเยียดแต่ไม่ได้บัตรคิว
บอกว่ามันวุ่นวายจริงคุณนักข่าวมืดฟ้ามัวดิน
ทะเลาะกันก็มีสาเหตุที่มากันเยอะแบบนี้เพราะอะไร
เพราะไปรับข่าวสารจากผู้นำชุมชน
แล้วก็เห็นข่าวที่มันเกี่ยวข้องบอกว่าให้ไปฉีดวัคซีน

พอทราบมาแบบนั้นบอกต่อบอกต่อก็เลย
และเป็นข้อมูลที่ผิดแล้วก็เลยเป็นภาพแบบนี้

บางคนบอกว่า walk in เหรอไปเลยแล้วไปกันตั้งแต่เช้า

เข้าพื้นที่ก็แออัดหลายคนก็ไปเปล่าไปเสี่ยงเปล่า

โอ้เนี่ยเห็นแบบนี้แล้วน่าเป็นห่วงนะ
อะเรื่องนี้นะครับนางสาวชบาชัยเศษนะครับ
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ
หัวหน้ากลุ่มงานระบาดโรงพยาบาลปางศิลาทองบอกว่า
เจ้าหน้าที่นะฮะได้ประสานผู้นำชุมชน
ให้ไปสำรวจและมีการส่งรายชื่อมาขึ้นทะเบียนไว้

ไม่ใช่ว่าให้ผู้นำชุมชนไปบอกให้รีบมาฉีดวัคซีน

โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่อำเภอปางศิลาทอง
แต่ทีนี้อาจจะไปแบบว่า

มันกลายเป็นว่าแห่แหนกันมาหมดในวันเดียว

ประชาชนได้รับทราบข่าวที่มีความคลาดเคลื่อนว่า
แต่เนี่ยผิดค่ะเป็นข้อมูลที่ผิด
แต่อย่างนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางโรงพยาบาลเขาด้วยนะ

ที่เห็นว่าประชาชนมาออกันเต็ม
ที่มาแย่งบัตรคิวจากมือของเจ้าหน้าที่

พอมีเหตุวุ่นวายแล้วเนี่ย
ทางโรงพยาบาลรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ต่าง

เพื่อให้สามารถดำเนินการตามขั้นตอนได้

เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ค่ะอาการรับข่าวสารหลังจากนี้ไปนะคะรวมถึงการกระจายข่าวสารจากทางภาครัฐต้องให้เคลียร์นะคะ

ลืมนะส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราด้วย

มันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะครับอยู่

ชักแดกชักแดกชักแดกแบบนี้

บอกแบบนี้แล้วกันว่าช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับกลับมาในเบรกนี้นะ

ไม่ก็พิมพ์เพิ่มเพื่อนที่แอดไทยรัฐเพิ่มเพื่อนเข้าไป

เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดปฐุมธานี

นายพลเป็นตำรวจหรือทหาร
เฮ้ยนี่คุณอย่าเพิ่งรีบเฉลย
ผมกำลังจะบอกให้ฟังเลยว่านายพล
ชักเกร็งเหตุเพราะว่า
หิวไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว

ที่เห็นเนี่ยนายพล
นายพล ไม่เห็นเครื่องแบบนะ อ่าเนี่ยนายพล อ้าวอาจมามานอกเครื่องแบบเปล่า ไม่ใช่
แต่จะบอกให้ฟังว่าคนนี้
เขาชื่อพล ก็เลยเรียกว่านายพลครับ
เนี่ยอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกับตันยูและหน่วยแพทย์กู้ชีพ
โรงพยาบาลปฐุมธานีประจำจุดที่บริเวณตรงนี้นะฮะ
ต้องรีบเข้าไปช่วยประถมพยาบาลผู้ชายคนนี้ที่นอนชักเกร็ง
หลังจากแม่ค้าตกใจครับตกใจแล้ววิ่งไปบอก
กู้ภัยว่ามาแล้วมาแล้วมาช่วยก่อนนายผลชัก
นายพลชักอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวฉัน โอ้ยอะคุณพูดมาแบบนี้
ที่ฉันไปเจอข้อมูลอ๋อผู้ชายคนนี้เขาชื่อนายนายพล นามสกุลกลั่นสุข อายุสี่สิบสี่ปี ไม่ผิดเนาะ ไม่ผิด เอาเขาเป็นชาวสุรินทร์ ใช่ นี่ เอาก็เอานายพลไหมล่ะ ไม่ผิด นี่ไง อ๋อเหรออ้าวเขาบอกว่าอย่างนี้จะบอกให้ว่าเขาน่าสงสารนะเห็นอย่างเงี้ยเขาเนี่ยเป็น
คนพิการด้วยนะครับแล้วเขาเนี่ยมีบัตรคนพิการพกติดตัวมาด้วยน่าสงสารนะแล้วอย่างนี้สอบถามแม่ค้าที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวน่ะเธอก็เล่าว่า
แต่ก๋วยเตี๋ยวมันหมดแม่ค้าก็บอกนายพลไปพลพลพล
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมดเด้อโอ้โหนายพลได้ยินอย่างนั้น
เดินถอยหลังไปสักประมาณสามเก้าล้มทั้งยืน
แม่ค้าตกใจสิน่ะ น่าจะหิวมานะผมว่านะ ล้มลงไป
นอนชักกับพื้นแบบนั้นนะครับ ตัวแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวตกใจก็รีบไปบอกกู้ภัยนั่นแหละ ค่ะ
ที่อยู่แถวนั้นให้รีบมาช่วยนายคนนี้ก็คือนายพลนั่นแหละ
คืออย่างนี้นายพลแกมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วคงจะหิวจัดนั่นแหละ นั่นไง ค่ะ
เลยอาการกำเริบครับ อ้าวแนะนำแบบนี้นะคะ
ใครที่มีอาการชักเกร็งและเป็นโรคประจำตัวอย่าลืมพกยาจริงต้องติดตัวไว้เลย
เกิดตอนไหนจะได้ทานเลย เออเรื่องของความหิวด้วยนะมันไม่เข้าใครออกใครนะ
ก็ต้องหาทานกันให้ดีบางคนทำงานจนเป็นลมเพราะไม่ได้กินข้าว
อย่างนี้คุณผู้ชมฮะเปลี่ยนอารมณ์ไปดูความสนุกสนานกันหน่อยนะครับ

สนับสนุนโดยดีมอลนมมอสกัดรสช็อกโกแลตยิ่งเล่นยิ่งเรียนรู้ยิ่งดี
อ้าวเด็กน้องหนูเขาก็มีความสนเนอะ
สนแหละเป็นเด็กไร้เดียงสา
ใช่ไหมความไร้เดียงสานี่แหละครับ

ทำอะไรเนี่ยบางทีเราก็โกรธเขาไม่ลง
เพราะเด็กเขาไร้เดียงสาแบบนี้ครับ

อ้าว เผลอแป๊บเดียว
โอ้ย เกรทเกรททำไรเกรท เกรททำไรเกรท
เรียบร้อย เก็ตไม่ตอบ
แล้วดูเอาสิ เก็ตตอบเป็นงานศิลปะ
โอ้ศีรษะของท่าน

จิ้มจุ่มของแม่ถูกละเลงที่พระพุทธรูปเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห โกรธลงไหมแบบนี้

เด็กเขาไม่รู้นะคุณก็แต่ไปว่าเขาไม่ได้อะค่ะ

นิมนต์ไปส่งน้ำพระก่อนเลย

กลิ่นกายเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรม
ดานะแต่หนูน้อยคนนึงบอกแม่พ่อมันเป็นเรื่องธรรมดา

เช็ดไหมเช็ดไหมดมเองดมเองนี่ดมเอง เหม็นหรือหอม หอมบ่ เออ

หอมสินี่เขาใช้น้ำหอม
ถามอะไรถามยี่ห้อหน่อยน้ำหอมยี่ห้ออะไร
จะให้ตอบว่าอะไร นี่น้องเขาใช้แป้งนี่ใช้แป้ง
แต่แต่ใช้ผิดประเภทเป็นแป้งมัน เกาะเป็นก้อนเลย
เป็นคราบเลยพูดแล้วเห็นภาพ
คุณผู้ชมฮะบ้านไหนลูกกลัวเรื่องของการทานยาบ้าง

ใช่ไหมมีวิธีที่จะหลอกให้เด็กอ้าปากกินยาครับ

เส้น เด็กๆชอบกินใช่ไหม เออปลาเส้น มาแล้วอาปากเลยลูก เอาปลาเส้นลูกเอาอ้าปากเลย ปลาเช่นทำไมมันรสชาติเหมือนยาน้ำ ทำไมมันขมขมผ่า มันก็อย่างว่านะบางทีเด็กๆอะ ยากเหมือนกันนะที่
จะให้เขาเนี่ยทานยา ยากมากแค่พูดคำว่ายาก็กลัวก็ร้องไห้แล้วอะค่ะอย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ยังเป็นเลยบางทีอะ ใช่ไหม เออเอา ก็ต้องหาวิธีกันไปเนาะ กลัวนะ อืม อะ
ใช่ค่ะคุณพ่อท่านนี้ใช้ปลาเส้นบางคนอาจจะใช้ขนมก็ได้แล้วแต่
โตมาอาจจะใช้ปลาทูก็ได้ หลอกให้อ้าปาก
เอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยพ่อบ้านคนนี้รักมากรักเมียมาก ยังไง

จริงรักและเทิดทูลถึงขั้นต้องทำแบบนี้ให้เธอ
แต่เขาทำยังไงอะ ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
คนเป็นสามีภรรยากันเนี่ยยามสุขก็ต้องเสพสุขด้วยกัน ยามทุกข์ก็ต้องเสพทุกข์ด้วยกัน ค่ะ

จะบอกแบบนี้ยามทุกข์ก็ต้องดูแลกันอย่างเช่นคู่สามีภรรยาคู่นี้แหละครับ
ยังไงคะ

ดูแลแล้วฉันลุกเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
อยู่กับฉันไหมอยู่ แล้วถ้าฉันทำอะไรไม่ได้เลยฉันต้องอยู่อย่างนี้นิ่งๆเธอจะอยู่กับฉันไหมอยู่อยู่ก็บ้าแล้วไปเถอะอะไรเงี้ยอยู่นานไหม
เข็นทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ เออแซวกันแซวกันสามีภรรยา ไปไหนไม่ได้หรอกเพราะอะไรรู้ไหม รักกันหยอกหยอกกัน
เซ็นมอบให้ภรรยาไปหมดทุกอย่างแล้วไง ก็ต้องกลับมาให้เขาเซ็นใหม่เหรอว่ามอบคืนให้ฉันอย่างนี้เหรอ อยู่ด้วยกันแหละดีแล้วรักกันรักกันนะจ๊ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับติดตามกันด้วยนะครับกับพวกเราสองคนผมชนะแล้วก็สุภัสรานะครับ
ช่วงเวลาก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอย่าลืมมาเจอกันบ่ายสามครึ่งกับรายการคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วติดตามคลิปท้ายรายการนะครับน้องแมวบกกับแมวน้ำ เนี่ยมากินข้าวร่วมกันทำได้เหรอ
ติดตามกันด้วยแล้วก็รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐหมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ